ตำรวจก็เลยไปจับตัวคนร้ายได้นะคะแล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาร
ภาพอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ใน ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ไปเดี่ยวคนเดียวเลยห้างทองเยาวราชกรุงเทพนะคะ

ใช่คนก่อเหตุพลทหารอุกฤษทองสมศรีอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นฐานเกณฑ์สังกัดกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสงขลา
นี่ย้อนเข้ามาแล้วเมื่อกี้เดินผ่านไปแล้วก็ทำเป็นแบบย้อนเข้ามา

ได้ทองไปสิบสี่เส้นนะคะเนี่ยเอาปืนออกมาแบบนี้
ทองเนี่ยน้ำหนักสี่สิบเจ็ดบาทมูลค่าล้านกว่าบาทนะ
อันนี้เมื่อวันเสาร์นะคะเหตุการณ์
มีภาพนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โหกระโดดข้ามไปแบบนี้
ตำรวจเนี่ยไปจับได้นะคะที่บ้านแล้วก็นำตัวไปทำแผน
ตอนทำแผนนะคะก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพเลยค่ะ
ทำแผนก็เริ่มจากบันไดเลื่อนนะคะ
ที่ไปร้านทองเพราะว่าเขาขับรถเก๋งไปจอดที่ลานจอดรถ
ไปลงชื่อจุดคัดกรองโควิดสิบเก้า
ผ่านจุดตรวจค้นของรอปภด้วยนะ นี่นะคะ
แต่ไม่ได้ค้นตัวว่ามีปืนอยู่ในตัวค้นแค่กระเป๋า
ในกระเป๋าไม่มีปืนปืนไปอยู่ในตัวแล้วไม่ได้ค้นตัวดูสิ

ก็ตามทุกจุดส่วนมากเขาจะดูกระเป๋า นี่พกไว้ที่เอว ใช่ พกไว้ที่เอวค่ะ
นี่นะคะก่อเหตุสามสิบวินาทีคุณผู้ชมได้ทองไปเป็นล้านนะคะ
ตำรวจภูทรภาคเก้าไปจับได้ที่บ้านในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ของกลางก็คือทองใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายฝังดินไว้แบบนี้ค่ะครับ
แล้วก็พอเอาออกมาเนี่ยทองมันไม่ครบไงคะ
เอาออกมาเนี่ยของกลางเหลือทองแค่สิบเส้น
แต่ทองที่ได้ไปอะสิบสี่เส้น ก็ต้องขยายผลว่าอ้าวทองที่เหลือหายไปไหนยังไงนะคะ เอาไปฝังดินเอาไว้
ยึดรถด้วยนะคะรถที่หลบหนีค่ะเป็นรถเช่า
แล้วก็ปืนที่ใช้เป็นปืนจุดสามแปดนะคะ
ถามว่าทำไมถึงมาก่อเหตุเขาบอกว่าเขาเป็นหนี้
ก่อนหน้านี้ขับรถชนคนต้องจ่ายเงินให้คู่กรณีสองแสน
ทยอยจ่ายไปเรื่อยสุดท้ายเงินเดือนไม่พอใช้ไม่มีเงินจ่ายเลยตัดสินใจก่อเหตุ
อ้างว่าไม่ได้วางแผนไม่ได้มาดูหลาดเหลาอะไร
แต่ว่าคุ้นเคยเคยมาร้านทองที่นี่อยู่
แล้วนะคะ พลทหารอุกฤษคนก่อเหตุคนนี้ยังถูกคุมขังอยู่ที่สภ.ครับ หัดใหญ่นะคะ
ถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะ
และข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะ
ส่วนเรื่องของการหลบหนีราชการทหารนะคะ
ก็จะต้องมีการแยกดำเนินคดีนะคะ
แต่ว่าประวัติของพลฐานอุกฤษคนนี้
เคยถูกจับคดีชิงทรัพย์มาแล้วอะค่ะ

นี่นะคะ เดี๋ยวก็ต้องขยายผลเพิ่มนะคะ
แล้วก็ทางกองทัพเรือก็ต้องมีการดำเนินคดีเพิ่ม

ใช่ไหมเวลาไม่มีเงินก็ไปจี้ชิงเงินจี้ชิงทองเขา

ใครที่ได้ไปหรือว่าเอาไปที่ไหนไปขายอะไรยังไงเนี่ย

ตำรวจขยายผลต่อแน่นอนค่ะ